คุณผู้ชมคะมาดูแนวทางในการออกอากาศของสถานีโทรทัศน์ดิจิทัลทั้ง ยี่สิบหก ช่องกันหน่อยนะคะ
กสทชบอกว่าอยากจะให้ทุกช่องมีการปรับเปลี่ยนเนื้อหาให้มีความเหมาะสมและหลากหลายออกอากาศในช่วง สามสิบ วันนี้
ละครมีได้นะคะแต่ต้องเป็นละครในแนวเทิดพระเกียรติกีฬาก็มีได้เหมือนกันแต่ยกเว้นมวยค่ะ
พันเอกนาทีสุกลรัฐประธานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์หรือกสท.
ประชุมร่วมกับสถานีโทรทัศน์ทุกช่อง เรื่องซักซ้อมแนวปฏิบัติการออกอากาศของสถานีโทรทัศน์
โดยที่ประชุมมีมติขอความร่วมมือผู้ประกอบการให้เพิ่มเติมแนวทางการปฏิบัติการนำเสนอเนื้อหารายการให้เหมาะสม
โดยขอให้ทุกสถานีเพิ่มเนื้อหาในส่วนของการรายงานให้มากขึ้น เพื่อให้ประชาชนรับทราบเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวัน มีความหลากหลาย
เช่น ข่าวประจำวัน ข่าวบริหารราชการแผ่นดิน การเรียนรู้นวัตกรรม การทำงานของรัฐบาล
ส่วนละครอนุญาตให้นำเสนอได้ค่ะ แต่ต้องเป็นละครเทิดพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ส่วนรายการกีฬาก็ออกอากาศได้นะคะ แต่ขอให้ยกเว้นที่มีเนื้อหารุนแรงเช่นมวย และยังมีโฆษณาได้
แต่ต้องเป็นแนวทางที่แสดงถึงการน้อมถวายอาลัย ขณะเดียวกันควรปรับโทนสีให้มีความเหมาะสมด้วยค่ะ
นอกจากนี้ยังขอให้ทุกสถานีตัดเข้าสัญญาณโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยหรือทรท.และขอให้มีการเกริ่นนำเข้าการถ่ายทอดด้วยนะคะ
ไม่ควรตัดเข้าการถ่ายทอดโดยทันที เนื่องจากทุกสถานีมีผังและกำหนดการถ่ายทอดสดอยู่แล้ว
ซึ่งแนวทางทั้งหมดกำหนดไว้ในข้อบังคับ สามสิบ วัน
ส่วนความคืบหน้าหรือรายละเอียดเพิ่มเติมทางกสทจะมีการนัดประชุมอีกครั้งในวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมนี้ค่ะ